ทีมข่าวของเราได้ภาพภาพนี้มาค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้ชมภาพนี้

เป็นภาพที่เราได้มาจากเพจเฟซบุ๊ก
พระรานค่ะเป็นภาพมุมสูงค่ะ
ได้เห็นบรรยากาศของประสบกรณิกรชาวไทยนะคะ
พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลือง

เสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี

ที่บริเวณสองฝากฝั่งนะคะ

ได้มาจากเพจพระลานค่ะ
ก็จะเห็นประสบกรณิกรชาวไทยนะคะ
กทงชาติสวมใส่เสื้อสีเหลือง
และเปล่งเสียงทรงพระเจริญนะคะ
รวมถึงเรายังได้ฟังการเปิดใจนะคะ

เสด็จทั้งสองพระองค์นะคะ

ถือเป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตเลย
ที่ได้กราบฝ่าพระบาทในหลวงราชการที่สิบ

เหมือนหูอื้อไม่ได้ยินอะไรเลย

พระองค์ทรงตรัสขอบใจที่ทำเพื่อประชาชน
แล้วคุณบินคุณไทยก็คือน้ำตาไหลร้องไห้เลยค่ะ

ซึ่งคุณไทยก็เล่าวินาทีประทับใจอีกหนึ่งว่า
ตอนที่พระองค์มีพระราชดำรัฐตอบกลับเนี่ย
พระเสโทหรือว่าเหงื่อของในหลวงราชการที่สิบ

คุณไทยบอกว่าเปรียบเสมือนน้ำทิพย์เลยค่ะ
นี่คือครั้งแรกของชีวิต
ผมเลยที่ได้สัม

ชาตินี้นะครับยังไงแล้วเนี่ยสิ่งที่ผม

นะครับได้ได้สิ่งที่ตอบแทน

ก็นี่ค่ะจะให้จะให้คุณผู้

หวะนี้ค่ะ

เนี่ยค่ะ

ที่เขาบอกว่าโอ้โหตอน

นี่ค่ะคือใน

สองคนบอกด้วยว่าเดี๋ยววันที่ห้า

บาทรับเสด็จอีกแน่นอนค่ะ